เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวกันต่อ
เจ้าพ่อจะไม่ทนเข้าฝันสั่งไล่ไก่ขี้เต็มศาล
เออนะฮะเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับ
ถ้าขึ้นวอลข้างหลังแบบนี้แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา
แต่เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันไม่ธรรมดามานานแล้ว

ยายบัวที่พอถึงวันพระวันโกนขออภัยนะตัวท่านจะมีกลิ่นออกมา
ญาติเขาบอกไม่ใช่ผมกล่าวหานะเหมือนเหม็นเน่า
เนี่ยแล้วโหยหวนโหยหวนเหมือนถูกแฝงร่าง เหมือนคุยกับผี
ดีเลยฮะ ดูคลิปนี้ก่อน
นี่ครับนี่คือยายบัวนะที่ญาติถ่ายเอาไว้
มีอาการคล้ายถูกแฝงร่างครับ
คุณยายอายุแปดสิบสามปีโอ้โหสูงอายุแล้วล่ะท่านป่วยติดเตียง
แต่พอวันพระวันโกน
ท่านร้องโหยหวนแล้วกลิ่นตัวออกมาคล้ายกับของเน่า
ญาติเชื่อว่านี่ถูกปอบแฝงร่างแน่

ฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวีไปตั้งแต่วันก่อนโน้น

มาที่บ้านของยายบัวที่นครปฐมตามนัดครับ
พอหมอปลามาถึงนะฮะ
เปิดประตูพลัวเข้าไปในห้องยายบัวเท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมดูฮะ หมอปลาเริ่มทำหายใจแล้วใช่ไหมครับ

แรงพี่ ที่แรกคิดว่าเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย หมอปลามีอาการ มีอาการ โอ้ย โอ้ยถอยมาครับ เย่เย่พี่

ใครที่ตามดูหมอปลามาหลายปีเนี่ยรู้ว่าถ้าอาการนี้แล้วก็เจอ

หมอปลาผอืดผอมครับไม่เห็นไหมฮะ
อาเจียนน้ำหูน้ำตาไหลน้ำลายไหล
หายใจติดขัดแบบนี้สัญญาณของวิญญาณลี้ลับมาแล้วนะครับ
สักพักนู่นน่ะหมอปลาถึงอาการดีขึ้น
แล้วคราวนี้ค่อยเข้าไปคุยกับยายบัว
นอนอยู่บนเตียงคนไข้คุณผู้ชม
คำแรกที่ยายบัวคุยกับหมอปลาคือ
ยกแขนไม่ได้แล้วยายบัวทำไง
ทำไงคะ ยิ้มให้หมอปลา ยิ้มให้หมอปลา
ลูกสาวของยายบัวให้ข้อมูลบอกว่า
ยายบัวมีอาการแบบนี้มาเป็นปีแล้วครับ
เคยให้พระมาดูพระยังบอกเลยว่าของแรง
หมอปลาให้นักข่าวผู้หญิงช่วยนะ
นักข่าวผู้หญิงช่วยหน่อยจับมือยายบัวไว้
แล้วหมอปลาก็เอามือไปวางไว้ที่หน้าผากของยายบัวฮะ
ทำให้นักข่าวน้องผู้หญิงมีอาการชาที่ปลายเท้าไปด้วย
พอหมอปลาเอามือออกจากหน้าผากยายบัวอาการชาที่ปลายเท้าหายไป
นั่นเป็นการให้มีคนช่วยพิสูจน์ว่านี่มันมีอะไรผิดปกติ
หมอปลาระบุว่าในตัวของคุณยายนั้นมีพลังงานบางอย่าง
ทำให้พฤติกรรมของคุณยายเปลี่ยนไป
พูดง่ายก็คือมีสัมภเวษีสิงอยู่แฝงอยู่ในร่างของยายบัวนั่นแหละครับ
คุณผู้ชมฮะ ทำให้ยายบัวมีพฤติกรรมแบบนี้
เท่าที่สัมผัสได้มันเป็นวิญญาณที่ค่อนข้างแรงพอสมควร
แต่หมอปลาก็ไม่รู้ว่ายายไปรับวิญญาณตนนี้มาจากที่ไหน
และเป็นวิญญาณของอะไรของใคร
หมอปลาบอกกับญาติญาติว่า หมอปลาช่วยรักษายายบัวให้ได้นะ
แต่ต้องทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ
แล้วมันอาจจะนำไปสู่ความสูญเสียของครอบครัว
เพราะว่าหลังจากทำพิธีสิบวัน
ยายบัวอาจจะเสียร่างนี้ไปครับคุณผู้ชมฮะ
ผมบอกแล้วว่าอันนี้ผมไม่ใช่หมอดูหรอก
แต่จากที่ผมเจอเคสลักษณะนี้
แต่มันไม่ใช่ให้คนสองคนมาตัดสินใจ
มันต้องให้คนในสายเลือดเขาเป็นคนตัดสินใจด้วย

แต่เนี่ยถ้าเราทำพิธีให้เขาเนี่ยเรายินดีทำ

ร่างก็ต้องไปกับพลังงานสะสางเหล่านี้ด้วย
นั่นแปลว่ายายบัวจะต้องตาย

เห็นหมอปลาบอกก็ต้องให้คนอื่นตัดสินใจนะ

นั่นแหละทำให้นางสาคอนจูงสุกครับ

ยินยอมให้หมอปลาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณนะ
เพราะไม่อยากเห็นแม่ทรมานอีกต่อไปแล้ว
สงสารแต่บ้านเธอไม่ใช่มีเธอคนเดียว
มีพี่น้องกันอีกหกคนไง
เดี๋ยวต้องจับเข่าคุยกันแล้วว่าทำยังไง
เอาไหมจะตัดสินใจยังไง
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ

พอทำพิธีแล้วประมาณสักสิบวัน
ร่างก็จะไปด้วยกับสิ่งที่อยู่ในร่างกายด้วย อ๋อ ทีนี้มาดูอีก